เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอยู่บ่อยนะคะ

เรื่องของการแค่มองหน้ากันทะเลาะกันนำมาซึ่งความสูญเสีย

คือเรื่องของความหึงหวงเนี่ยนะคือมีรายวันว่าอย่างนั้นก็ได้
สามีภรรยาแล้วยิ่งทุกวันนี้ค่ะ
เรื่องของสมาร์ทโฟนโลกโซเชียลโซเชียลมีเดีย
มันเข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะมาก
ต่างคนต่างก็เคารพในสิทธิส่วนบุคคลไง

ไปกดไลค์ใครบ้างไปคอมเมนต์ใครบ้างหรือเปล่า
แต่มันมีความตะขิดตะขวงอยู่ในใจ
สามีภรรยาคู่หนึ่งค่ะภรรยาเนี่ยชอบเล่นไลน์
ก็เข้าใจว่าเอ๊ะไปคุยไลน์ไปคุยเฟซบุ๊คกับแฟนเก่าหรือเปล่า

ไม่พอใจเอาปืนมายิงเลย
เอาปืนยิงภรรยาบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ยิงตัวตายตามด้วยนะคะ
ตำรวจสนวังทองหลางค่ะก็ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึง
และแพทย์เวรโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ตรวจสอบเหตุยิงการเสียชีวิตที่บ้านหลังหนึ่งในชุมชนลาดพร้าว แปดสิบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเจ็ดโมงเช้าเองค่ะ
ห้องนอนชั้นสองพบนางสิริพรทองจูนวัยสี่สิบเจ็ดปีสภาพนี่คือบาดเจ็บสาหัสนะคะถูกยิงเข้าขมับซ้ายคือนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงค่ะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหัวเฉียวก่อนเลยแต่ใกล้ๆกันค่ะพบศพของนายชาญชัยทองจูนวัยสี่สิบเก้าปี
มือขวาเนี่ยยังถืออาวุธปืนอยู่เลยนะคะ
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสองสองเข้าขมับขวาเสียชีวิตจมกองเลือด
ตรวจสอบก็พบปลอกกระสุนปืนตกอยู่บนเตียงสองปลอกค่ะก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ถามลูกสาวของผู้ตายก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยกำลังจะอาบน้ำ
กำลังจะไปพระนครศรีอยุธยากับพ่อแม่จะไปด้วยกัน
อยู่ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาสองนัดค่ะ
ตกใจก็รีบวิ่งมาดูโอ้โหภาพที่ลูกเห็นนะ
แม่นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงพ่อเนี่ยนอนนิ่งอยู่กับพื้นจมกองเลือด
เธอก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะก่อนหน้านี้ลูกสาวบอกว่า
เพราะว่าแม่ชอบคุยไลน์กับกลุ่มเพื่อนก็มีการ
สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ทักทายกันไง
วัยรุ่นแม่เราตอนนี้เขาก็ชอบเล่นไลน์กันกับแก๊งเพื่อน

พ่อก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าใจผิด

คุยหัวเราะคิกคักคุยกับใครอยู่
ก็เลยหึงหวงทะเลาะกันรุนแรง
จนกระทั่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วก็มาเกิดเหตุสลดขึ้นเช้าวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ

ตอนนี้ญาติส่วนหนึ่งไปดูแลแม่ที่เจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
อีกส่วนก็ไปให้ปากคำกับตำรวจ
แต่ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลหรือว่ารายละเอียดใดนะคะ

รู้เรื่องก็ตอนที่ตำรวจกับกู้ภัยแห่มา
ที่บริเวณแถวนั้นนั่นแหละถึงได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าปกติแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยต่างคนต่างทำงาน
ไม่ได้ออกมาพบปะเฮฮาสังสรรค์อะไรกันเท่าไห

ไม่ได้สนิทอะไรกันมากนักกับแก๊งเพื่อนบ้านนะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีค่ะพนักงานสอบสวน
เรียกญาติของทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำแล้ว
จะรวบรวมพยานหลักฐานหาสาเหตุที่เกิดขึ้น

ส่วนศพของผู้เป็นพ่อนะคะนายชาญชัย
ก็เตรียมรับศพที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
บำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาวันพรุ่งนี้ค่ะ

เป็นเรื่องของพ่อหึงแม่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่

พ่อเสียชีวิตแม่ก็บาดเจ็บสาหัส